คุณผู้ชมช่วงนี้ใครก็ต้องสวอปจมูกนะคะ
ก็คือการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า

แต่เด็กนี่คือเป็นวัยที่กลัวการสวอปมากที่สุดเลย

คุณหมอกับคุณแม่ใครสวอปเจ็บกว่ากันค่ะ
แล้วว่าไงกับหมอใหญ่นุ่นนะครับ
นี่นี่หมอนะครับหมอ กูเจ็บเจ็บไปโอ้
ยังไงมันยังไม่เข้ารูจมูกเลยอะ
เขาเป็นการจำลองการสวอปจากทั้งคุณหมอและคุณแม่
เป็นการแสดงอาการว่าถ้าไปเจอคุณหมอ

บทบาทสมมุติเยี่ยมยอดมาก
พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวจากเมืองสงขลา
หลายคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องค่ะ
จะเห็นว่าน้องเนี่ยกล้าแสดงออกนะ
ถือว่าเป็นเด็กกล้าแสดงออกไม่อายกล้องเลยนะคะ
แล้วบอกว่านี่คือประสบการณ์จริงของน้องใช่ไหม
แต่บางคนเขาก็มาคอมเมนต์นะบอกว่า
อนามัยแถวบ้านแห่จมูกให้ลูกจนถึงขั้นเลือดออกก็มี

และนอกจากนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นว่า
ที่แม่แห่สวอปให้ลูกเนี่ย
ที่ไม่เจ็บเพราะแม่กลัว
ด้วยความเป็นลูกก็กล้ากลัวลูกเจ็บไหม

ใช่เขาก็เลยกลัวว่าถ้าคุณแม่แห่ไม่ลึก
หรือบางทีไม่ได้ไปสัมผัสอะไรที่มันอยู่ข้างใน

ดูความน่ารักของพี่บ่าวจากเมืองสงขลาแล้วกันค่ะ

ทุกคนจะมีประสบการณ์ในการโดนแห่จมูกหมดนะฮะในชีวิตในปัจจุบันนี้